ประกาศลาออกใช่ไหมคะ ล่าสุดค่ะผู้นำปานามาบอกว่าจะมีการตั้งคณะกรรมาธิการร่วมกับนานาชาติ เพื่อมาตรวจสอบ
เรื่องนี้ค่ะ นายฮวนคาร์ลอส วาเรล่า ประธานาธิบดีของปานามา
วันนี้แถลงข่าวบอกว่าจะตั้งคณะกรรมาธิการจากผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศ
เพื่อร่วมพิสูจน์ความโปร่งใสในการเก็บภาษีโดยจะให้ความร่วมมือในการตรวจสอบเอกสารลับของบริษัท
ขณะที่ไอซ์แลนด์นะคะยังคงมีการประท้วงของประชาชนที่ไม่พอใจต่อเนื่องเป็นวันที่ สาม แล้วค่ะ
แม้ว่านายซิกมุนตูกุลล็อกซอน นายกรัฐมนตรีไอซ์แลนด์ที่มีชื่ออยู่ในเอกสารลับปานามา
จะยอมลาออกจากตำแหน่งไปแล้วเมื่อวานนี้
ประชาชนยังคงต้องการให้จัดการเลือกตั้งใหม่และให้มีการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ทั้งชุด
แทนที่จะเสนอชื่อนายซิกกูตูอันกีโยฮันซอนวัย ห้าสิบสาม ปี รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและประมง
และรองหัวหน้าพรรคพีพีซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของไอซ์แลนด์มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่
พรรคฝ่ายค้านของไอซ์แลนด์เขายื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ว่ามีสาขากระจายอยู่ทั่วทั้งโลกนะครับในไทยเองก็มีสำนักงานตั้งอยู่เหมือนกันนะครับ
เกือบหนึ่งในสามของสาขาที่มีอยู่ทั้งหมด
พบว่าผู้มาใช้บริการก็นิยมจะเปิดบริษัทบังหน้าถึงกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน แห่งครับ
นอกจากนี้ระบุด้วยว่ามีเครือญาติของสมาชิกปัจจุบันและอดีตสมาชิกจากคณะกรรมการเมืองถาวรแห่งพรรคคอมมิวนิสต์
ส่วนในประเทศไทยนะคะวันนี้นายสรรเสริญพลเจียกเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.
บอกว่าในประเทศไทยหากพบรายชื่อเป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐนักการเมืองที่เข้ากฎหมายปปช.ก็พร้อมที่จะดำเนินการตรวจสอบ
แต่ว่าตอนนี้ก็คงต้องรอฟังรายละเอียดจากสำนักงานป้องกันและปรับรามการฟอกเงินก่อนว่า

เพราะว่าข้อมูลที่ปรากฏในเอกสารตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนค่ะ